และช่วงนี้นะครับมาถึงช่วงที่
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วล่ะครับ
มีงานปั้นมีงานขน

ได้ครับแพ้ไม่ได้ครับ แพ้ไม่ได้ไม่เกี่ยว
เรียกว่ามีหลายหลากมากมาย ครับผม
ต้องเกิดจากความสามัคคีเท่านั้นนะครับ
ถ้าทำได้นะครับชนะรายการของเรานะครับ
รับเงินสามหมื่น
เอาละเกมที่เราจะเล่นกันเปิดมาเห็นอยู่แล้วนะครับ นี่เกมของเราง่ายๆนะครับ พอผมนับ หนึ่ง สอง สามพี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับสามท่านจะเอาหน้านะครับเข้าไปถูถูกับแท่นปุ๊บให้เป็นรอย

อันนี้ให้ปั้นดิน อ่าปั้น

คุณลิงเป็นแบบเขาปั้นได้นะ จริงเหรอครับ

ใจเลยนะคุณ เอาละครับ
กติกาเกี่ยวกับเกมของเราในเกมที่มีชื่อว่าสามัคคีกันปั้นดินเผา
เกมสามัคคีกันปั้นดินเผา ด่านแรก
เด็กและผู้ใหญ่ครับจับคู่กันขนดินจำนวนหกสิบกิโลกรัม
ใส่บุ้งกี่ไปให้ด่านที่สองซึ่งจะมีผู้ใหญ่สามคน
นั่งรออยู่บนแป้นขึ้นรูปเครื่องปั้น
จากนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นรูปกระถางต้นไม้เสร็จเรียบร้อย
เด็กสามคนจะทำการวิ่งซิกแซคไปคว้าที่แกะลาย
และวิ่งไปให้ด่านถัดไปซึ่งในด่านที่สี่ผู้ใหญ่ห้าคน
เมื่อได้ที่แกะลายมาแล้วก็ลงมือแกะลายลงกระถางต้นไม้รอบกระถาง
จากนั้นวิ่งเอากระถางที่แกะลายเสร็จเรียบร้อยไปวางบนชั้น
ด่านที่ห้าเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงวัย
ช่วยกันส่งต่อกระถางต้นไม้ที่วางอยู่บนชั้น
ซึ่งเป็นกระถางต้นไม้ที่ผ่านการเผาเรียบร้อย
ลำเลียงไปใส่บนท้ายรถพลิกอัพอีซูซู
ชาวบ้านจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำกระถางต้นไม้ให้ได้ทั้งหมดห้าใบ
ภายในเวลา ห้า นาที ถ้าทำสำเร็จก็รับเงินรางวัลไปเลยครับ

เดี๋ยวไม่ได้กินแน่โมจิเดี๋ยวก่อน

สามครับเ อ โอ้ เร็วมากเร็วมาก

เร็วมาก เร็วมาก
เร็วมากเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้ลง
ไปแล้วนะครับสองก้อน ก้อนที่สามครับก้อนที่สามมาแล้วครับ

นี่ตอนนี้เริ่มใช้น้ำนะครับ

โหเร็วมากนะฮะ เร็วมากเร็วมาก
นี้นี่เป็นดินที่ต้องหมักไว้นะครับ เฮ้ยเร็วมากเร็ว
ดูดูดู โอ้ ทำไมมันขึ้นไม่เหมือนกัน
ดูดิ โอ้ อ่า เร็ว
เออผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้วครับ เอายังเอายังเอา ยัง ตัด ตัดตัด เร็วเร็วเร็วเร็ว ได้ยังได้ยังเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยตัดแล้ว ตัดแล้วไป เลยลูกคนหนึ่งไป ไปเลยไปเลย เจอกันครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว มาดูครับเวลาครับเวลา

ครับเวลาครับ หนึ่ง เออ

พอนายยังพอ
ได้แล้วได้แล้ว

ได้ครบทั้งสามแล้วนะครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็วลูกเออกระดึบมาเลยวิ่งมาเลย

อันนี้ปลาอันนี้ปลา ปลา อ่าอันนี้ ดอกไม้ เร็ว เข้าเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อันนี้เป็นใบไม้เป็นดอกไม้ โอ้เขียนถึงกันเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เสร็จไป๑ลูกครับ

ประธาน ลุ้นลุ้น

พอปั้นเสร็จแล้วขึ้นรูปเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้ให้ แห้ง ให้ หนึ่ง คืน
ว่ามันต้องผึ่งให้ทรงตัวได้

เวลาทำได้หรือไม่

ขอ
แสดงความยินดีด้วยล่ะครับสามัคคีกันแบบนี้เนี่ย
ก็รับเงินสนับสนุนไปเลย สามหมื่น บาท
ขอบคุณครับท่านประธาน
สามหมื่นนี้เอาไปทำอะไรครับท่านประธาน
ก็คงจะต้องให้กลุ่ม เครื่องปั้นดินเผาบ้าน บ้านมอนนะคะ
ซึ่งเป็นอาชีพที่ดั้งเดิมของพวกเรามาเลยนะ

บวกกับฝีมือแล้วมีดินที่พอดี

วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับชาวพี่น้อง
จังหวัดนครสวรรค์
ขอบคุณนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

อำนวยความสะดวกพวกเราเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม
พระเอกใจดีของเราที่ตอนนี้เขาผันตัวมา

พักหลังโกงอย่างเดียวชีวิตนี้ของเขา
ไม่มีความดีเหลืออยู่เลยนะครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ

ที่เอื้อเฟื้อกันแดดกันฝนนะครับผม
โรงเรียนสตรีนครสวรรค์

ที่พาเราไปทุกที่ทั่วไทยนะครับ

หากจังหวัดของท่านมีของดีของเด็ดอยากให้เราไปหานะครับ
ส่งเรื่องราวของจังหวัดท่านมานะครับ
ที่รายการอบจมหาสนุกนะครับ
ในแฟนเพจ Facebook นะครับ

และติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสาม
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัย
สามัคคียกจังหวัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วจ้าคำถามประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกเด็ดโดนใจจากรายการอบจ.
มหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์พร้อม
ตอบคำถามเข้ามาว่าเมนูอาหารในช่วงขอชิมคือเมนูอะไรตอบคำถามพร้อมส่งภาพถ่ายเมนูส้มตำจานโปรดของคุณมา
ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุก

รับของรางวัลสองท่านทางเฟซบุ๊ค

ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ